เอ๊ะไงฉันละ
ต้องตามกัดฟัดกัน ดูนะไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อยคอย
ให้ความวุ่นวายวนเวียนทุกวัน ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรม
เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวรที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบเห็นมันไม่จริง
ไหม ไปนะไปให้ไกลๆอย่าใกล้อย่าใกล้ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสียต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันเจอได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด เพราะเราคู่กัน สนับสนุน
โดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง ทรอยลาจิน่าอัลติเมทคอลลาเจนเซรั่ม
เรื่องผิวต้องไทรลาจีน่า
Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า

การเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่ของเรา

ก็หัวหน้าจ้ะพี่

เอวก็เลยเคล็ดนะจ๊ะ ดูเว้ย
หัวหน้าประคบเองเถอะ
หัวหน้า อะมีคนมาหาจ้ะ

โอ้ยคิดถึงจังเลยอะ โอ้โหสบายดีไหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน

หัวหน้า ใครล่ะจ๊ะ สวยมาก
สวยจริงๆด้วยแหละ พี่แต่ดูไปดูมาเนี่ย เหมือนหน้าคุ้นๆนะเนี่ย
คุ้นๆจ้ะพ่อ เออคุ้นๆแล้วเนี่ย

ใช่ใช่ใช่ใช่ ที่รายการตลอดข่าว อ๋อ

ไม่ได้มาค่ะ ตัวจริง

ประนอม สวัสดีค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วผัวฉันเองจ้ะ เออแล้ว

แล้วเขาสนใจชีวิตในบ้านทุ่งมากๆนะครับ

เคยทำงานที่กลุ่มการเกษตรเชียงรายบ้านเกิดผมมาก่อนนะครับ
ผมก็เลยชวนใบตองมาช่วยกลุ่มการเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่ของเรา

คือตอนที่อยู่ที่เชียงรายมีโอกาสได้ช่วยแปรรูปสินค้าการเกษตร

ก็เลยได้รู้จักกับดอนเขาค่ะ
เนี่ยถ้าไม่ได้ใบตองนะครับกำนัน
กลุ่มการเกษตรที่บ้านเกิดเชียงรายของผม
นี่ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะกำนัน

ยังไงล่ะ จะเอามาประคบใคร
ตอนแรกเห็นว่าหัวหน้าเอลเคล็ดก็เลยจะมาคบเย็นให้
แต่ว่าหัวหน้าดูสดใสขึ้นมากเลย

เป็นไรมากไหมเนี่ย มา

ตรงไหนอะ ใช่ใช่โอ้โหเบาเบา โอ้เดี๋ยว ตรงนี้ปะ

โอ้โห เออตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย

ใบตองเคยช่วยทำกลุ่มการเกษตรที่เชียงรายบ้านเกิดผมมาแล้ว
ผมก็เลยชวนเขาให้มาทำกลุ่มการเกษตรให้บ้านทุ่งทุ่งแช่เป็นรูปเป็นร่างครับ
อืม
ตอนอยู่ที่เชียงราย ตองช่วยเรื่องแปรรูปสินค้าจากการเกษตร ส่งขายไปท้องตลาด ก็เลยสนิทกับดอนนะคะ

เขาเผาฟางข้าวในนาน่ะ เผา ทำไม

จะเผาฟางข้าวทำไมจ๊ะ โอ้ยคันบ่ให้เผาก็จัก

ไวทั้งประหยัด ก็ใช้รถอัดฟางไงจ้ะลุง โอ้ยเสียลุงเอาเงินมาแต่ไสมาจ้าง
รถ มันแพง ลุงสู้บ่ไหวดอก แต่ว่าฟางข้าวที่อัดแล้วเนี่ยเราเอาไปขายทำเงินได้นะจ๊ะ โอ้ยบ่บ่บ่บ่บ่บ่บ่บ่ ปอย เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรอะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมพาไปพักก่อนดีกว่า

เดี๋ยว นั่งตรงนี้ก่อนครับ คุณปอยทำหลังตรงๆนะครับ

ดีขึ้นไหมครับ ดีขึ้นละ
ถ้าคุณปอยังไม่ดีขึ้นน่ะ บอกผมนะครับ

จริง ๆ แล้วผมก็เข้าใจชาวบ้านนะครับ เพราะวิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ง่าย เร็ว แล้วก็ถูกที่สุดสำหรับชาวนาแล้วล่ะครับ
แต่พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่าวิธีเนี้ยจะส่งผลเสียต่อร่างกายแค่ไหน

ถ้ายังเผาฟางแบบนี้ไปนานๆ

งั้นเราต้องช่วยกันทำให้ชาวบ้านเลิกเผาฟาง
เพราะมันไม่ได้มีผลกระทบแค่หมู่บ้านเราหมู่บ้านเดียว
คุณปอยสนใจเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอครับ สนสิ
ตอนที่ฉันอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย ฉันลำบากกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากเลยนะ
ทั้งไอทั้งจาม แสบคอ คันตา คันจมูก น้ำมูกไหล ร่างกายอ่อนแอขึ้นมาก
มาเนี่ยตื่นมาดูนะ อากาศมันไม่ได้เย็น มันไม่ใช่หมอกครับ
ตอนแรกตื่นออกมานึกว่ายิ้มเลยอุ้ยหมอกสวยจังเลย มีแสงพระอาทิตย์ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่เลย
เป็นเมืองที่อากาศแย่ที่สุดในโลกค่ะ
บางทีแต่งหน้ามาสวยๆก็ต้องใส่หน้ากากกันฝุ่น เครื่องสำอางหายหมดลำบากมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เรื่องการแต่งหน้าเนี่ยมัน เป็นปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอครับ

ผู้ชายที่ไม่แต่งหน้าไม่เข้าใจหรอก
นี่ถ้าทักใส่หน้ากากเหมือนตอนที่อยู่กรุงเทพ
หน้าสวยๆของฉันคงลำบากแย่
แต่ถ้าคุณปอยไม่ได้แต่งหน้าคุณปอยก็สวยอยู่แล้วนะครับ
อย่ามาไม่ต้องอวย แต่ไอที่บอกว่าสวยอะก็ยอมรับอยู่

ก็อย่างที่หัวหน้าบอก อาจทำให้เราตายผ่อนส่งได้

แต่ผมว่ามันก็ห้ามยากนะครับ
การที่เอารถมาอัดฟางอะมันเปลืองค่าใช้จ่ายมากกว่าเผาตั้งเยอะ
แต่ถ้าเราทำให้ชาวบ้านได้เงิน

งั้นเราหาวิธีแปรรูปจากฟางข้าวกันดีกว่า
ดีเลยครับ ผมรู้ด้วยว่าเราจะไปถามใครดี
ใครหรอ สนับสนุนโดยน้ำ

แม่บุญล้ำ อร่อยล้ำ ต้องลอง ทรอย
จิน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้อง
ไทรลาจีน่าใหม่ ไฮลักซ์รีโวดีให้คุณใช้ชีวิต
ได้มากกว่า ใบตองอีกแล้วจะเอายังไงฮะคำก็ใบตองสองคำก็ใบตองถ้าชอบนักก็มาอยู่ด้วยกันเลยไป ไอ้หัวหน้าดอน

อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉัน สนับสนุน
โดยซุปน้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี ดื่มแลคตาซอย
เอ็กซ์ตร้า สามร้อย อร่อย คุ้มค่า รู้ใจ

สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณป
ใบตองเหรอคะ จ้ะ อยากรู้จักใบตองมาก ตองอะเขาทำกระดาษจากฟ
ข้าวนะ ต่างประเทศก็ชอบมากเลยด้วย ผมก็เลยคิดว่าถ้าชาวบ้านทุ่งอย่างพวกเราทำบ้าง เราก็น่าจะ

ตองยังไงก็ฝากคุณปอยไว้กับตองด้วยนะ ไม่ต้องห่วงสบายมากไว้ใจได้
เอ้ย ค่อยๆนะ ได้สั่นแล้วนะ อะค่อยๆนะ โอเค ข้ามไปแบบไม่ตกนะ อะค่อยๆไปก่อนเลย
มาแล้วรอด้วย ทำไม ไวอะ อ้าวข้ามมาได้ ไหม

ปั่นออกมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แช่น้ำแบบนี้หนึ่งคืน

ริงใช่ไห ม ก็เอาฟาง จากนั้นอะมาต้มในนี้ หลังจากนั้นก็เอาโซดาไฟใส่ลงไปเลย อยากได้สีอะไร ก็เอาสีใส่ในขั้นตอนนี้เลย เพราะว่าเราเลือกสีได้ ไม่ชอบ
พอได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตะแกรงช้อนช้อนขึ้นมา เกลี่ยให้มันเต็มๆนะอย่าให้มัน
มีช่องว่าง แล้วก็เดี๋ยวเอาไปตาก

ดเพราะเราคู่กันไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่าง
ฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน จะเอา

ไม่รอดเพราะเราคู่กัน
เจ้าชู้นักนะ หว่านเสน่ห์ไปเรื่อย

อีอากับใบตองเก่งนะนะ

หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดอู้อ้าว

อ้าว ก็ลูกถูกหุ่นสาบแช่งอย่างเงี้ย

แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมันเข้าตัวขึ้นมาจะแย่นะ

ปอย

โอ้ย ไปดูเขาเถอะ
หัวหน้าดอนเป็นอะไรนะ
โอ้ย ก็ยังชั่ว แม่นะ กลัวว่าลูกอะ
ก็ไม่ทันคิดว่าจะมานะจ๊ะ อืม แม่ก็ลืมคิดไป
เวลาเราจะทำตุ๊กตาทั้งหลายมันจะต้องลงคาถาไง
ตัวนี้ไม่ได้ลงคาถานี่ไม่มีอะไรแล้ว
นั่นสิจ้ะเรากลับบ้านกันดีกว่าจ้ะแม่ ไปไป
สวยแล้วรีบพาหัวหน้าไปถอนของกันเถอะแล้วแม่
เออ
ใจหมดตามผียังทำยังขาดใจตาย

กรอบ
คิดยังไงถึงได้ทำหุ่นฟางหัวหน้าดอนขึ้นมา
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่ แค่หมั่นไส้เฉยๆจ้ะ
เขาไม่ได้ทำให้ลูกเจ็บช้ำน้ำใจอะไรใช่ไหม?

การที่เราจะรักใครชอบใคร ไม่เป็นไรลูก
แม่ไม่ห้ามแม่ยินดีสนับสนุน
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่ แม่ก็รู้ว่าหนูไม่สนใจเรื่องความรักหรอก

แต่อย่าลืมนะลูก ว่าเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเนี่ยมันคนละเรื่องกัน

ดูดูดู นี่ไงก็ของแปรรูปจากกระดาษฟางข้าวกำลังเอามาตกแต่งจะได้เอาไปให้กลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่

ลาดได้ราคาเลยนะ เป็นไงสวยอืม

ดีเลย นี่ น่ารักนี่นี่แบบนี้ก็มี
แบบนี้ คุณปอยต้องชอบใจแน่ๆเลย
หลังจากนี้นะเราก็ไม่ต้องเผาฟางข้าวกันอีกต่อไปแล้ว
เพราะว่าเอาฟางข้าวไปต่อยอดทำเงินได้อีกด้วยจ้
หูยสุดยอดเลยใบตอง
สวยมากเลยอะ นี่ขนาดเพิ่งมานะ ยังหาช่องทางให้ชาวบ้านอะ มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ

อยู่ซอยพวกเฮากับหัวหน้าดอนไปโดนๆเด้อใบตอง

มาดูมาดูใกล้ๆเร็ว ดูดิสวยจังเลยล่ะ
นี่ อะ

ก็เอาดอกไม้ มาติดเอาปืนกาวยิงไปเลย
มันก็จะทำให้สวยขึ้น เหมือน ตกแต่งเก่ง มากเลย

ยากนะ สมุด อุ้ย นะ งามเนาะ นี่ ถุงก็ติดได้นะ

ถ้าไม่ได้รีบแล้วมาทำอะไรตรงนี้ครับ

ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณปอยพอดี

อย่าบอกนะว่าเรื่องใบตองอีกแล้ว

คุณปอย

ถ้าชอบนะก็ไปอยู่ด้วยกันเลยไป
นับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี
ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อย คุ้มค่า
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด
สามสิบเปอร์เซ็นต์
น้องนี่เก่งจริงๆเลยอะ ออกแบบก็สวยเนาะแปรรูปก็เก่ง เนี่ยคน

อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉันจะ
สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน

สี่อะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้น
ผสานผักและผลไม้สกัดใหม่

พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย
คือผมอยากให้คุณปอยช่วย
บ้านกับใบตองทำการตลาดโปรโมทสิน
ค้าให้หน่อยนะครับ ได้ไหมครับ อืม ได้สิ เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ
คุณปลอยครับ
คุณปลอย

เอ๊ะไงเห็นฉันแล้วต้องตามกัดฟัดกัน
นะไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อย คอยให้ความ
วายวนเวียนทุกวัน

ที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบ
เห็นมันไม่จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้อง เสร็จเรียบร้อย แชร์ได้เลย

ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน จะเอาอย่างนี้จะเอาต้องขายดีแน่
อย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่

คงไม่รอดเพราะเราคู่กัน ทุก

คราวหน้ามามาสัมภาษณ์พวกเราอีกนะ อย่าลืมนะ ได้จ้า อุ้ยดูสิสวยอะ นี่ดูล่ะ เออ จริงๆผมว่า
ทำการตลาดนะครับ อุ้ยสวยๆอย่างนี้ใครเห็นใครก็ซื้อเนาะ แต่ว่าใบตองออกแบบงามอีหลีเนาะ บางที่เราเอาแบบสวย นี่นะเออลายเนี้ยมันจะสวย
เอก ฝากจดรายการสั่งซื้อของด้วยนะ

ไปดูเห็ดอะ ต้องเอาเห็ดไปขายใช้หนี้ก้อนสุดท้าย

ไม่ต้องหรอก นายอยู่ที่นี่แหละ น่าจะดีกว่า
ค่อยมักดอกกุหลาบหลาย ก็เอาเดี๋ยว
อืม เนาะ นี่ตัดดีแล้ว ตัด

ผมทราบนะครับว่าใบตองเขาเก่ง
เขาสามารถนำสินค้าของพวกเรามาแปรรูปแล้วก็ไปขายได้

คือจริงใบตองคนเดียวก็ไม่สามารถทำให้กลุ่มเกษตรของเราเนี่ยยั่งยืนได้นะคะ
คุณปอยเองอะเขาก็เป็นเสาหลักสำคัญเลยนะ
เราก็มองข้ามไปเลยเนาะ ลืมคิดตรง
ม่นอีหลีเนาะ แม่นแม่นแม่น แต่บ่มีคน แต่สวยก็สวย ปอยอะเขา

ขายคือกัน แม่น ข้อยก็เห็น ใช่ เคยเห็นบ่ เห็น ได้ไส เราก็ ช่วย กันเนาะ แล้วเราก็ ขายได้นะอืม คนก็ชอบเล่น

แต่

เรื่องเงินต้องตรงต่อเวลาจ้ะ
หืม อุ้ย

ตอนนี้ก็แดดฮ้อนแฮงคักแน่
เจ้านี่บ่ย้านหน้าเลยหน้าขึ้นฟ้าติ
กลัวทำไม ฉันมีตัวช่วยดีๆใช้

ซอยแบบนี้ อ้าว นี่เธอ ไม่รู้จักซะแล้วของดี
นี่ อืม นี่ มันดีมากนะฉันจะบอกให้เธอดูนี่ซะก่อน

มีหนำซ้ำนะจ๊ะ ดูซะก่อนนี่

นี่ป๊าด

เนียนนุ่มซึมไว
ดีต่อผิว ดีต่อใจ

แน่นอน ไม่เชื่อ

เอาเลย

อ่าอย่ามัวแต่พูดพันสองแปดร้อย

ม อืมอย่ามานอกเรื่องกับฉัน

อืมมันช่างเป๊ะ

มา โอ้เลยกู

ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับคุณลูกค้า

ใหม่ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ทาแล้วสิได้หน้าเด้งๆคือเจ้าเนาะ

นั่นใบตองกับพวกชาวบ้าน

เขาเจ้าน่ะกำลังรวมตัวกัน

ที่เฮ็ดจากฟางข้าวนะจ๊ะ

ที่พวกชาวบ้านเขาแห่ทำกันช่วงเนี้ยนะ

มันขายได้ด้วยเหรอ?

ขายได้ ขายดีนำเด้เนี่ย

อีดี บ่ได้ขี้ตั๋ว

แสงนี่ดีไหมลูกแสงนี่ดีไหม

มีบริษัทที่กรุงเทพส่งเมลมาเสนองานให้ทำการตลาด
เพราะเห็นหนูช่วยโปรโมทถุงกระดาษจากฟางข้าวจนขายดีนะจ๊ะ

ไหนพอดูที่ลูกอุ้ย อืม โอ้โห

เงินเดือนสามหมื่นสำหรับเด็กจบใหม่นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ

ถ้าทำเรื่อยๆ เงินเดือนก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก

นับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน

พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส

น้าว่าหัวหน้าน่าจะต้องหาคนทำบัญชีใหม่
ให้กับกลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่แล้วล่ะค่ะ

ต่อ

สนับสนุนโดยใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse
ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี
ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด
เป๊ะทุกถุง แรงทุกเม็ด

ฉันว่าเนี่ยนะ ลูกปอยอะคงจะกลับไปอยู่กรุงเทพแน่เลย
อ้าว ก็ไม่ดีเหรอ
ลูกอาจจะได้มีอนาคตที่ดีไงพ่อ
นี่ อย่าบอกนะ ว่ายังหวังว่าจะให้ลูกปอยเป็นกำนัน

อื้อ

นี่สมัยนี้เนี่ยนะเด็กเขามีสิทธิ์เลือกอนาคตของเขา
มันหมดยุคแล้วที่พ่อแม่จะเที่ยวมาบังคับว่าลูกต้องทำนู่นทำนี่เข้าใจไหม
อฉันรู้นะแม่ประนอม
แต่ฉันกลัวว่าถ้าลูกปอยไปกรุงเทพนะ
บ้านเราอะคงจะเหงาหน้าดูเลย
แต่ว่า มีแม่ประนอมอยู่ทั้งคน คงไม่เหงาแล้วเนาะ

อุ้ยอะไรอุ้ยพ่อป้าอุ้ยฉันยังไม่ได้ทาครีมหน่อย จะไปไหนแล้ว

สงสัยซกเล็กทำพิษน่ะ

ขมคอเลยแม่มึง
โอ้ย

เฮ้ย

อริสดีครับ

ผมอยู่หน้าบ้านคุณปอย รบกวนคุณปอยออกมาพบได้ไหมครับ

งงเหมือนกันอยู่ๆก็มาอยู่ตรงนี้เลย
งั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ผมผมกลับก่อนดีกว่า

ดึกป่านนี้มาเรียกฉัน แต่ไม่รู้ว่ามาทำไม

คือผมเอาหน้าคุณปอยออกจากหัวผมไม่ได้อะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกินข้าว
ตอนอาบน้ำหรือแม้กระทั่งตอนนอน ผมคิดถึงคุณปอตลอดเวลาเลยครับ
ผมก็เลยมาหาคุณปอยที่นี่ครับ
หัวหน้าคงรู้สึกผิด ที่วันนี้ชาวบ้านเมินฉันอะ
ไม่ใช่นะครับ จริงๆ ผมรู้สึกแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ

เพียงแต่เหตุการณ์วันเนี้ย มันทำให้ผมคิดถึงคุณปอยมากกว่าเดิมอะครับ

ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้คุณปอยสับสน
ไม่เป็นไรครับ ผมกลับก่อนดีกว่า
งั้น ฝันดีนะครับ
ถ้าหัวหน้าจะคิดถึงฉันอะ ฉันไม่ว่านะ
จริงหรือครับ

ถ้างั้นผมจะคิดถึงคุณปอยทุกวันทุกเวลาเลยนะครับ
มีใบตองอยู่แล้วแล้วจะมาคิดถึงฉันทำไมคะไอ้หัวหน้า

ถ้าผมคิดถึงคุณปอย และคุณปอยไม่ว่า
ผมขอคิดถึงคุณปอทุกวันเลยนะครับ

ฝันดีนะครับคุณปอย

อยากกินอะไรกินเลยนะปอย สั่งเพิ่มก็ได้นะ วันนี้ต้อมจัดให้ได้หมด
หายไปตั้งนานไปรวยมาจากไหนเนี่ยฮะ อูฟูเกินไปแล้ว
ก็ธุรกิจขายปูขายปลาที่ต้อมเคยเล่าให้ปอยฟังนั่นแหละ
รายได้มันดีมากเลยนะ ต้อมอะสามารถเลี้ยงปอยได้ทั้งชีวิต
ดีแล้ว รู้จักทำมาหากินก็ดี กินแล้วนะ
เอ้า หัวหน้าดอนนี่หว่า

ถ้าทางหัวหน้าจะมากับแฟนนะปอย ต้อม กินอันนี้สิ น่ากินนะ อืม อืม อร่อยมากเลยปอย
ทำไมปอยน่ารักอย่างนี้อะ ต้อมใจคอไม่ค่อยดีเลยอะ ทำไมอะ ก็หัวใจมันเต้นเป็นจังหวะตึกตัก

ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยปอย ต้อมอะน่ารักที่สุดเลย กินเยอะๆนะต้อม เดี๋ยวขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ อืม

เลอะหมดแล้วเนี่ย

ฉันไม่มีอารมณ์จะคุยด้วย

เฮ้ย เฮ้ย

ตอง ไอ้

เอา

เฮ้ย ว่าจะเสนอหน้าอีกเหรอมึง เฮ้ยเฮ้ย คุณปอย
คุณปอยเป็นไรไหมครับ ไม่เป็นไรหัวหน้า โอ๊ะ อ๋อ โอเค เฮ้ย ทอง
เดี๋ยวพาไปหาหมอนะ ไปลุกขึ้นมาเออค่อยๆค่อยๆ
อ๋อ เออ คุณปอนครับเดี๋ยวผมพาใบตองไปหาหมอก่อนนะ
ค่อยๆนะ แตกกระบวนแล้วอยู่เฉย โอ้
ดูไอ้หัวหน้ามันจะห่วงแฟนมันมากเลยนะ บอย รีบขอบคุณต้อมแล้วขึ้นไปกินกันต่อเถอะ
อ้าวปอย โอ้ยทำไมชอบทิ้งต้อมให้อยู่คนเดียวอีกแล้ว
เอาเฮ้ย มัวยืนต่อแถวขึ้นเครื่องเล่นกันอยู่หรือไงทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจวะ

กลับ ไม่กลับ
กลับ กลับกรุงเทพก็ดีเหมือนกัน
อยู่ไปก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร ไม่มีใครรัก
ฉันเลย ทุกคนเอาแต่รักใบ
น้าปนอสวัสดีครับ อ้าว มาหาปอยเหรอคะหัวหน้า
ใช่ครับ เขาไปเดินเล่นอยู่แถวคันนานั่น

เอ่อหัวหน้าคะ อืม น้าว่า หัวหน้าน่าจะต้องหาคนทำบัญชีใหม่ให้กับกลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่แล้วล่ะค่ะ
อ้าว คุณปอยจะไม่ทำแล้วเหรอครับ
น้าว่าก็คงจะอย่างนั้นแหละค่ะ คือปอยเขาได้งานใหม่แล้ว
แล้วก็เงินดีด้วย อีกไม่นานเขาคงจะได้กลับไป
กลับกรุงเทพ สนับสนุนโดยใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse
ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ สินเชื่อร้านสะดวกซัก
ทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์
นานสูงสุด เจ็ด ปี ปุ๋ยสูตรเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด

เราสองคนไปเดทกันไหม
เพราะว่ากันว่าสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันไงล่ะจ๊ะ ใครเป็นแฟนกันนะ
ไอ้ถัง พ่อจะทำยังไงดีวะ พ่อผิดไปแล้วลูก
คิดถึงปั๊มสายฝนจ้า พี่จะไม่รับผิดชอบสายฝนใช่ไหม

เออเออ เออ เออ ไปแล้ว ไม่ทัน
นี่ไม่ใช่ ต้องกดไลค์ ต้อง insert พ่อ

ขอฝากครับ ไม่เอาแล้ว เอ๊ะไงเห็นฉันแล้ว

อยากไกลอยากไกลไปแล้วไปให้ไกลไกลมั่นใจมั่นใจเห็นหน้าเริ่มอารมณ์เสียตอนเกลียดทุกวัน
ไม่ชอบเห็นมันไม่จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้อย่าใกล้ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันและอย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กัน
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด เพราะเราคู่กัน